ขึ้นการแสดงอยู่ทำการแสดงอยู่

แล้วเข้าไปนี่ฮะจังหวะนี้เลยฮะ

เหมือนไม่พอใจอะไรไม่รู้ฮะยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง

พี่เบิร์ตเขาไม่ลงทุนกับกีต้าขนาดนั้น

ผมเห็นศิลปินบางท่านเขาเอากีต้าฟาด
เนี่ยแล้วเหมือนชี้ชี้ด่าใครสักคนไม่รู้
แล้วเข้าไปทำร้ายผู้จัดการส่วนตัวของคุณใบปอครับ

นี่คือภาพต้นเรื่องนะคุณผู้ชมคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
เป็นเวทีเวทีงานบุญกระถิ่นในอำเภอพิมายที่นครราชศรีมาครับ
คือคุณใบปอเนี่ยรับว่าจ้างจากเจ้าภาพให้มา
แสดงโชว์ให้กับผู้ที่มาร่วมงานบุญ ค่ะ

มือกีต้าพอทำร้ายเสร็จก็เดินโซซัสโซเซไปนิดหนึ่ง

ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคุณใบปอและน้องแป้งผู้จัดการส่วนตัว

ไปพบพนักงานสอบสวนสพพิมาย
เพื่อจะเจรจากลายเกลี่ยกับมือกีต้าที่ก่อเหตุครับทราบ
ชื่อคือนายวัญชัยปักกาเวอายุสามสิบปี
พอคู่กรณีเจอกันฮะเจอหน้ากันนี่

ค้างนานเลยจะได้ถ่ายภาพไว้ได้ชัดๆนะครับ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาบอกเมาจนขาดสติครับ
ผมอยากจะขอโทษครับ

ไม่ได้ ทำเกินไปเกินเหตุเกิน
เกินสาเหตุที่ตัวเองได้คิด

ตนและวงได้รับผลกระทบอย่างมาก

สำหรับการเจรจาได้ข้อสรุปก็คือวันชัยมือกีตาร์ที่ก่อเหตุยอมรับผิดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
ซึ่งไม่แน่ใจว่ารวมไปถึง งาน จ้าง ต่างๆที่ โดนยกเลิกไปด้วยหรือเปล่า งานจ้างต่างๆ ที่ถูก ยกเลิก เนาะ เออ